คุณผู้ชมครับก็เป็นประจำทุกวันอยู่แล้วนะครับกับกิจกรรมที่เราทำเพื่อให้กับพ่อค้าแม่ขาย
เขาได้มีโอกาสประชาสัมพันธ์ตัวเองกับกิจกรรมฝากร้านกับไทยรัฐ สู้ โควิด สู้ โค วิด
มาร้านที่จะแนะนำวันนี้นะคะเป็นร้านขนมโบราณค่ะ
ร้านที่สืบทอดกันมารุ่นสู่รุ่นรับรองเลยว่าเป็นสูตรโบราณแท้แล้วตอนนี้เป็นรุ่นที่สาม
ขายมาสิบปีแล้วนะคะ
นมไทยของทางร้านเขามีเยอะมาก
ขนมครกใบเตยโบราณอย่างนี้

ขนมตาลขนมถั่วแปบขนมต้มตะโก้เผือกข้าวโพดข้าวต้มหัวงอกข้าวต้มผัดไส้กล้วยไส้เผือกข้าวต้มกล้วยโอ้เยอะจริงๆคุณมีขนมเทียนด้วยนะคะแล้ว
ย่อมเยาว์เริ่มต้นที่ ห้า บาทไปจนถึง ยี่สิบ บาทเลย
ใครสนใจสั่งซื้อถ่ายภาพเก็บไว้ก่อนได้เลยนะจ๊ะ

ถ่ายรูปแชะกันไปแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ
ใครที่จดไม่ทันอยากจะสั่งมาทาน
รวมไปถึงคุณผู้ชมที่อยากให้เราช่วยเหลือโปรโมทร้านให้หน่อย
ผมย้ำตรงนี้ไปให้ถูกแฟนเพจนะ แฟนเพจไทยรัฐทีวี

จะนำเสนอสินค้าของคุณอยู่แล้วครับบอกแบบนี้เราจะจับ
บอกแบบนี้ไปด้วยกันนะครับ